อีกหนึ่งข่าวค่ะข่าวคุณเนยเนโกจำ

ตอนนี้หนีดราม่าลาไทยบินไปพักใจที่อิราณค่ะ

หลังจากที่มีข่าวว่าจะแต่งงานนู่นนี่นั่น

ฝ่ายหญิงเกิดเรื่องนู่นเรื่องนี้กันขึ้นมา

ก็เช็คอินที่สนามบินนะคะคุณเนย

ห่างกันสักพักนะคะประเทศไทยบ๊ายบายอะไรอย่างนี้
อยากไป พอไปถึงที่นู่นก็เนี่ยก็มีแบบว่า
แฮชแท็กบอกทำอะไรดีนะวันนี้ถึงแฟนหนุ่มเขา

ก็คือเหมือนแบบแฮชแท็กทำอะไรดีนะ ไปด้วยกันแฮชแท็กถึงกันด้วยเหรอ
ก็ต้องมีบ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้ไง

ไม่รู้แต่ว่าอย่างนี้ที่เราจะเล่าทั้งหมด
คือเราก็ไปอัปเดตจากคุณพิษนะคะ
คุณพิษซึ่งเป็นน้องของคุณฤทธิกาชัยเนี่ยนะคะน้องชาย
ก็ไปสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าเป็นอย่างไรบ้าง
โดยงานนี้เนี่ยคุณพิษก็ยังบอกว่าไม่ได้มีโอกาสคุยกับคนในครอบครัว
เพราะว่าตัวเองเพิ่งกลับมาจากการทำงานจากต่างจังหวัด
ขอเวลาเคลียร์กันให้เข้าใจก่อน
แล้วก็จะออกมาแจ้งข่าวอีกที
ส่วนตัวเขาก็คิดว่ากระแสข่าวที่ออกมาค่อนข้างเกินจริง
ทำให้ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเกิดความเสียหายได้ด้วย

เขาบอกว่าตอนนี้เขาต้องไปเช็คกับทางครอบครัวก่อน

แล้วมีคนถามว่าอ้าวแล้วเขาท้องหรือเปล่าตกลงคุณเนย

ถ้าเขาจะมีหลานเขาต้องโทรบอกผมตอนนี้ไม่มีไง อืม
ก็เลยไม่ได้โทรกันไป คนนี้อยากเห็น หน้าจัง
คุณพิษเหรอ คุณพิษเหรอพิษกาชัยเหรอคุณไม่เคยเห็นพิษเหรอ
เมื่อก่อนก็เป็นนักร้องวงซีควิน
ก่อนหน้านี้มีดราม่าโยนกระดาษออกโยนขนมออกนอกรถอะ ใช่ นั่นแหละ อ๋อกับ เล่นกับแฟน
แต่พีชก็เป็นคนน่ารักนะนิสัยเขา
ใช่แต่จริงบางคนเขาถามว่าอีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ย
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยทำให้แบบคุณแม่เองไปมีปัญหากับคู่ของเขาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็บอกว่าที่เขาเป็นเขามีแฟนกับใคร
ใช่เขาบอกเขาเป็นแฟนกับใครมาที่บ้านเขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะอะไรแบบนี้
บางทีมันก็อาจจะแบบเป็นข่าวที่พูดกันเกินจริงเกินไป
จนทำให้แบบหลายอย่างมันดูรุนแรงขึ้น